ส่วนด้านหลังหนุ่มร้องถูกแก๊งชายชะกัน
สาดสีแดงปลาไข่ใส่บ้าน

รู้จักกันแต่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน

เนี่ยเขาถึงงงไงคะว่ามาทำกับเขาแบบนี้ทำไมค่ะ
นี่ค่ะ มากันทั้งหมดสามคนนะคะ
แล้วในถุงในมือคืออะไร
ไข่ไก่ แล้วมีสีมาด้วย

สัตว์เสียเทเสียไม่พอ
อันนี้สาดสีเทสีด้วย
สาดเข้าไปในรั้วบ้านเลยค่ะ
แล้วตรงภายในรัวบ้านนี่จังหวะสาด

โอ้โหพลังการศาสตร์นั้นคือ

ทั้งหมดแรงที่มีสาดเข้าไปค่ะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งถุงไข่ปลาแล้ว
ช่วยกันสามคนสามแรงช่วยกันปลาไข่ไก่

แล้วในรัวบ้านมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่

เหลือสีกับเหลือไข่ไก่เต็มไปหมดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสามของวันที่
พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม

นี้ให้ดูภาพกล้องวงจรปิดส่วนนี้ภาพหลังเกิดเหตุ
โอ้โหเป็นเรานะตื่นขึ้นมาเจอแบบนี้งงไหม

เจ้าของบ้านบอกว่าใครมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยมาทำเขาทำไม

ภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านบางนา
เจ้าของบ้านเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสี่ปี

ไปแจ้งความไว้ในท้องที่สอนอบางนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวทั้งสามคน

คนที่มาทำเนี่ยรู้จักกับเจ้าของบ้านหมดเลยนะคะ
ครับ อืมอยากรู้เหตุผลน่ะ
โกรธเครื่องอะไรเหรอถึงทำกันขนาดนี้เนอะ